ช่วงนี้หลายพื้นที่อากาศเย็นนะคะ

มีฝนมีฝนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ

มีพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันในจับตาเตือนภัยค่ะ

วันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
หลายพื้นที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ต้องเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์ที่ได้คาดการณ์ไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่า
ในระยะนี้เองนะครับในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
จะมีฝนโปรยปลายลงมาฝนเหล่านี้นั้นยังคงมีโอกาสตกต่อไปนะครับ
พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบบ้างและที่สำคัญครับลมหนาวระลอกนี้
พื้นที่เมืองไทยของเรานั้นจะหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราครับ
สังเกตว่าตอนนี้เองยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว
ในบริเวณพื้นที่แถวประเทศกัมพูชาแล้วก็บริเวณประเทศเวียดนามนะครับ
มีลักษณะการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องไปทางทิศตะวันตกอย่างช้า
หลังจากนี้คาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับ
กลุ่มฝนเหล่านี้ก็จะส่งผลต่อในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ก่อนที่จะสลายตัวแล้วก็อ่อนกำลังหายไปในที่สุดนะครับ
แน่นอนครับฝนเหล่านี้เองถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยครับ
ที่จะเหนียวนำเอาความเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราครับ
นอกจากนี้เองครับ กลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่มครับที่เกาะตัวขึ้น
ก็คือกลุ่มฝนที่มาพร้อมกับมวลอากาศเย็นที่
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนั้น
ได้มีการแผลลงมาถึงบริเวณทางตอนบนของสปปลาว
แล้วก็บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานไปที่เรียบร้อยแล้ว
แผลลงมาในครั้งนี้ก็จะมาช้อนความชื้นที่เข้ามาพร้อมกับกลุ่มฝนก่อนหน้านี้
จึงสามารถให้จะก่อตัวขึ้นกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง

หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางเฉลี่ยแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยพื้นที่แรกเนี่ยนะครับที่จะได้รับลมหนาวเป็นจุดแรกในเมืองไทยของเราก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
โดยพื้นที่ภาคอีสานจากการคาดการณ์มีการคาดการณ์ดังนี้นะครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า นี้
ภาพรวมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยในช่วงแรกอย่างที่บอกแล้วครับว่าอาจจะมีฝนตกอยู่บ้าง โดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับในช่วง สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคมนี้
ส่วนบริเวณยอดภูครับมีอากาศหนาวต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับจะเริ่มหนาวตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่
อากาศจะเย็นถึงกับหนาวนะครับรวมไปถึงมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยในระยะแรก
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตครับ
บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส
ส่วนบริเวณทางตอนล่างเนี่ยนะครับตอนนี้สิ่งที่มาพร้อมกับลมหนาวก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนะครับ
กำลังแรงเลยทีเดียวก็สามารถที่จะทำให้ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ยนะครับมีฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็คลื่นลมนั้นอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
โดยคลื่นนั้นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
โดยเฉพาะวันที่สิบห้าไปจนถึงวันที่สิบแปด

ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการตรวจสอบครับ
ก็จะได้รับอิทธิพลจากลมหนาวที่แผ่เข้ามาเยือนในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับ
โดยคาดการณ์ว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่วันที่สิบห้าต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น
อาจจะเย็นลงไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต

การว่าอุณหภูมินั้นอาจจะดิ่งลงไปแตะ
ที่ประมาณ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด องศานะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ